ทีนี้มาดูบรรยากาศการหาเสียงกันหน่อยนะคะ
แต่ละพักก็ต้องมีกลยุทธ์ให้คนจดจำ
แต่ว่ากฎกติกาของกรกตค่อนข้างจะละเอียด
เรื่องของขนาดของป้ายขนาดไหนได้บ้างติดตรงไหนได้บ้างนะคะ
เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะมีพักพลังท้องถิ่นไทย
เขาทำแบบนี้ นี่ป้ายหาเสียงเหรอ

ก็เลยเกิดคำถามว่าเอ๊ะมันได้เหรอ
ทีมงานของพักบอกว่าได้รับการอนุญาตจากกรกตเรียบร้อยแล้วนะคะ
กรกตไม่ได้ปิดกั้นแนวคิดใหม่ก็ไม่ได้มีอะไรผิดกฎหมาย
ทางพักก็ทำตามข้อกำหนดเกี่ยวกับป้ายหาเสียงทุกข้อ
ทั้งขนาดทั้งสถานที่ในการติดตั้งป้าย
นายชื่นชอบคงอุดมโคศกภักดิ์บอกว่า
ก็ทุกคนในประเทศคือฮีโร่เพราะว่าทุกคนผ่านเรื่องราวแย่

ก็เลยอยากจะให้ฮีโร่ในตัวคนไทยทุกคนแสดงพลังออกมา
เชื่อมั่นว่าจะก้าวข้ามความขัดแย้งได้
โปสเตอร์นี้ก็จะใช้ในโซเชียลมีเดียค่ะ
ก็มีนางพิมออนคงอุดมผู้สมัครสอสอเขตเจ็ดกรุงเทพ
และนายนัทพงศ์รอบครอบผู้สมัครสอสอเขตสามสมุทรปราการ
ทั้งสองท่านนี้นำไปใช้เป็นป้ายหาเสียงติดในพื้นที่

ส่วนทางด้านรับร้านรับทำป้ายหาเสียงนะครับ
ที่ร้านบอกว่ามียอดสั่งทำป้ายเพิ่มขึ้น

เริ่มมีการสั่งงานเข้ามาจากพักการเมืองให้ทำป้ายใช้หาเสียงแล้ว
ทั้งป้ายแบบคัทเอาท์แบบบิลบอร์ดป้ายแบบกองโจรก็มี
คือป้ายที่แบบไปติดตั้งตามรายทางอะเล็กอะหนึ่งจุดสองศูนย์คูณสองจุดสี่ศูนย์เมตรอะไรอย่างเงี้ย
ชนิดหลังเนี่ยได้รับการว่าจ้างให้ทำมากกว่าประเภทอื่น
ซึ่งถือว่ามีปริมาณการจ้างงานเพิ่มขึ้นจากช่วงปกติ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ ส่วนบรรยากาศการรับสมัครสสเขตที่จังหวัดพะเยาค่ะ
วันนี้วันที่สองหลายพักการเมืองไปสมัครนะคะ
พลังประชารัฐค่ะนำโดยร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่า

ก็หลังจากสมัครเรียบร้อยก็มีการก้มลงกราบเท้าพ่อ
รับคำอวยพรให้ประสบความสำเร็จให้ได้เป็นสอสอ
แล้วก็บอกว่ามั่นใจว่าจะกวาดที่นั่งสอสอภาคเหนือได้ทั้งหมดนะคะ

แล้วก็ไปที่วัดศรีคมคำไปกลับไหว้ขอพร
สร้างขวัญกำลังใจให้กับสมาชิกพักค่ะ ครับ

หลังจากบรรดาผู้สมัครได้เสร็จสิ้นการไปสมัครแล้วนะครับ

ผู้สมัครพักภูมิใจไทยนำโดยนายนราเดชคำทัพนั่งรถแห่รอบเมืองนะฮะ
พร้อมกับผู้สมัครเขตอื่นแล้วก็พูดปราศัยชูนโยบายอย่าง
เช่นการแก้ปัญหายางพาราด้วยระบบกำไรแบ่งปัน
เช่นเดียวกับผู้สมัครของพรรคประชาธิปัตย์
นำโดยนายชัยวุฒิผ่องแพ่วนะครับ
ก็ขึ้นรถแห่ไปตามถนนสงขลาระโนธ
ชูนโยบายแก้ปัญหาปากท้องให้กับประชาชน
ส่วนรองหัวหน้าพักเพื่อไทยค่ะ
นายกิติรัฐนรนองลงพื้นที่ไป
เขตหนึ่งและเขตสามปัตตานีนะคะ
ก็นำผู้สมัครในพื้นที่ไปแนะนำตัวที่ตลาดสายบุรี
มัศยิตกลางปัตตานีตลาดโต้รุ่ง
นายกิติรัฐบอกว่ามาให้กำลังใจผู้สมัครค่ะ
นำเสนอนโยบายสำคัญที่ต้องการจะมาแก้ปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้
ปากท้องของประชาชนแก้ปัญหาเรื่องของยาเสพติดนะคะ
เอาไปดูที่โคราชหน่อยนะครับนครราชศรีมาครับ
นี่เป็นหนึ่งในจังหวัดที่มีผู้สมัครของพักเพื่อชาติ
ที่เปลี่ยนชื่อเป็นทักษิณ
หนึ่งในนั้นก็คือนายสถิตคุณเขื่อนโคกสูง
ปัจจุบันเปลี่ยนชื่อแล้วเป็นนายทักษิณเขื่อนโคกสูงนะฮะ
วันนี้เขาก็ไปเดินหาเสียงกับชาวบ้านในพื้นที่ของตัวเอง
พร้อมกับเปิดใจถึงเหตุผลที่เปลี่ยนชื่อ
บอกว่าชาวบ้านจะได้จำง่าย
แล้วก็ผู้ที่เปลี่ยนชื่อก็มักจะเป็นผู้สมัครในพื้นที่ห่างไกลจากตัวเมือง
ผมไปถามว่าไอ้นายโรงพักอะไรผมว่าโรงพักเพื่อชาติพักใคร
เขาถามผมอย่างนี้ผมเลยบอกว่าพักทักษิณเขาโอเคครับ
ที่เปลี่ยนชื่อเป็นทักษิณมันก็เป็นมงคลอยู่แล้วครับ
เพราะระดับชื่อเนี่ยผมยังไม่บังอาจเลย
ผมต้อง เอารูปท่านแล้วมากราบขอเข้ามา
ขอใช้ชื่อทักษิณในการเลือกตั้งครั้งนี้ครับ
อืมก็นู่นแหละฮะวันนับคะแนนอะก็จะเป็นคำตอบออกมาแหละ
ค่ะทีนี้ค่ะมีในเฟซบุ๊กนะคะ
ในเฟซบุ๊คส่วนตัวเนี่ยค่ะของนายจตุพรพรมพันธ์
แกนนำพรรคเพื่อชาติเขาโพสต์ภาพและข้อความนี้ค่ะ
เป็นภาพของนายอุสมานลูกหยีนะคะประธานยุทธศาสตร์ภักดิ์เพื่อชาติ
โพสต์เอาไว้บนเฟซบุ๊คเพื่อแสดงความอาลัย
เพราะว่านายอุศมานเสียชีวิตด้วยโรคหัวใจนะคะ
แล้วก็มีข้อความบอกว่านี่คือนักสู้ตัวจริง
หัวใจดำรงอยู่ด้วยศักดิ์ศรี
ขอให้น้องชายผู้ร่วมเป็นร่วมตายอยู่กับพระผู้เป็นเจ้า
พี่ไม่มีวันลืมขอบคุณทุกอย่างชาติหน้าพบกัน
อายุห้าสิบปีค่ะครับอ่านี่คือความเคลื่อนไหวการเมืองวันนี้นะครับ